คุณผู้ชมรถใหญ่คนขับรถสิบล้อไม่ได้เป็นอะไรมาก อืม
แต่คนขับแจ๊สกับคนที่นั่งมาด้วยนี่โดนอัดก๊อปปี้อยู่ติดกับพวงมาลัยเลย
ดูวินาทีที่เจ้าหน้าที่พยายามจะช่วยชีวิตหน่อยค่ะ
เห็นไหมนี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องเอาเครื่องตัดถ่างเนี่ยพยายามมาตัดชิ้นส่วนของรถแล้วจะเอาคนที่ติดอยู่ข้างในรถแจ๊สเนี่ยออกมานะคะ
กู้ชีพขุนรัตนาวุฒิกาญจนบุรีเนี่ยโอ้ยต้องทำงานแข่งกับเวลาเลยค่ะ
คนขับอะอยู่อัดก๊อปปี้ติดอยู่กับพวงมาพวงมาลัยส่วนคนเจ็บอีกคนนึงนั่งอยู่ด้วยกันคู่กันกับคนขับก็ถูกอัดก๊อปปี้อยู่ติดกับคอนโซลหน้า
เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุค่ะรถชนกันที่ถนนสายเขาน้อยบ้านถ้ำ
อยู่ที่ท่าม่วงกาญจนบุรี ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยดูสิสภาพแบบนี้เลยคุณผู้ชม รถสิบล้อคัน
นู้นน่ะอีซูซุเนี่ยนะคะจอดอยู่ริมถนน
คนขับสิบล้อน่ะยืนอยู่แล้วห่างออกไปเจอฮอนด้าแจ๊สสีขาว

แล้วคนขับเนี่ยถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่กับพวงมาลัยกับคอนโซล
ได้รับบาดเจ็บร้องควนคลางเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาอุปกรณ์ไปช่วย
ปรากฏว่าคนขับนะคือนายนพเกตดิหลกเริกอายุสามสิบหกปี
เขาได้รับบาดเจ็บตามเนื้อตามตัวขาขาขวาหักผิดรูปเลยนะคะ
ส่วนคนที่นั่งมากับนพเกตคนขับเนี่ย
ก็ได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทกเหมือนกัน
คือคุณลุงมนตรีชัยเฉลิมศักดิ์อายุห้าสิบแปดปีค่ะ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขาตัดทาง
นำตัวคนขับนำตัวผู้โดยสารออกมาได้

รีบเอาตัวส่งโรงพยาบาลก่อน
แล้วคนที่ให้ข้อมูลได้ดีที่สุดคือใครล่ะ
คนขับรถสิบล้อเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็เลยไปถามคนขับรถสิบล้อว่ามันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังซิ
เขาบอกว่านี่เอาจริงตอนที่นักข่าวไปเนี่ย

คือมันดูท้องฟ้าแบบท้องฟ้าเปิดแล้วดูสว่างสดใส
แต่ตอนที่เกิดเหตุนั้นฝนมันตกหนัก
แล้วแจ๊สเนี่ยขับมามีความเร็วระดับหนึ่งเลยค่ะ
พุ่งชนด้านข้างของสิบล้อพอดี
ตัวคนขับสิบล้อเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่ก็ตกใจนะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเอาตัวคนขับสิบล้อไปสอบที่สพท่าม่วง
แล้วเดี๋ยวคนขับรถแจ๊สรวมถึงผู้โดยสารที่มากับรถแจ๊ส
เดี๋ยวต้องไปสอบปากคำเพิ่มเติมหาสาเหตุที่แท้จริง
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ